คุณผู้ชมเข้าไปห้องพักแบบผู้หญิงคนนี้
แล้วมองไปรอบห้องมีแต่เลือดกระเซ็นเต็มห้องไปหมด

มึง มึงดูห้องกู ตกใจมาก
กูตื่นมา ใครฆ่ากันตายในห้องกูหรือเปล่า

มึง จนกูหาจนกูเดินตามรอยเท้า
จนกูเดินตามรอยจนกูเจอฆาตกร
ตกรฆาตกรสีผสมอาหาร หึ อะไร
จะไปไหน
คุณผู้ชมคงกำลังด่าอยู่
ไอ้เบิร์ตโปรยซะโปรยซะเยี่ยมเลย

สภาพแบบนี้ถ้าเดินไปอย่างนี้คิดว่าต้องตายไหม ตาย

คุณผู้ชมฮะ เป็นเจ้าเหมียวจอมสน

แล้วเลือดเหมือนเลือดจริงนะ
เปื้อนกระเซ็นอยู่เต็มห้องแบบนี้นะฮะ
ทำเอาเจ้าของห้องตกใจนะครับนึกว่าโอ้โหมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น แล้วต่อไปทำไงอะ เบื้องต้นล้างพื้นก่อน ล้างผนัง
แต่ที่สำคัญคือต้องเอาแมวมาอาบน้ำ
เจ้าของบอกว่าโอ้โหมันกลัวน้ำมาก
มันไม่ชอบน้ำเลยต้องเหนื่อยอีกเยอะแล้ววันนี้
นี่แหละครับนะฮะอยากที่อยากให้ดูครับ